แผนการปรับโครงสร้างด้านการเกษตรคือนำศูนย์เรียนรู้ชุมชน
มาปรับใช้ในการพัฒนาสินค้าเกษตรให้มีประสิทธิภาพนะครับ
อย่างเช่นจังหวัดศรีสะเกดมีการปรับแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ
ติดตามพร้อมกันจากคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
นาข้าวหอมมะลิเขียวขจีเป็นแปลงสาธิตลดต้นทุนชาวนา
จากเดิมใช้เมล็ดพันธุ์ไร่ละ ยี่สิบห้า กิโลกรัม
ลดเหลือเพียง แปด กิโลกรัม เมื่อเปลี่ยนวิธีมาเป็นนาหยอด
ศูนย์แห่งนี้เป็นหนึ่งใน แปดร้อยแปดสิบสอง ศูนย์การเรียนรู้
การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.
มีหน้าที่ในการขับเคลื่อนการปฏิรูปการเกษตรทั่วประเทศ
เชิดชัยจินเสนเจ้าของศูนย์ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงบนพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่
ในอำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสะเกดเล่าว่า
พื้นที่นี้เคยเป็นพื้นที่ที่แห้งแรงอย่างหนัก
เพราะสภาพดินเป็นดินทรายไม่อุ้มน้ำ
ต่อมาจึงนำแนวคิดจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ในเรื่องการปลูกป่าสร้างแหล่งน้ำเข้ามาปรับใช้
สถานที่ตรงนี้เมื่อก่อนมันมันแห้งแล้งที่สุดนะครับ นะครับ
มันไม่มีน้ำเลยเรามันค่อยมาพัฒนา
พอเรามาขุดที่ตรงนี้นี่มันก็มีน้ำคือใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ
มีน้ำซึมมาหล่อเลี้ยงนะครับ
ก็คาดว่าพอฤดูแล้งก็จะไม่แห้งแล้ง
แต่ว่าตรงนี้มันเป็นโมเดลใหม่นะครับ
พื้นที่ตรงนี้สองไร่ก็คือว่าทำทุกอย่างครบวงจร
มีการปลูกข้าวตามฤดูกาลแล้วใช้น้ำฝนนะครับ
แล้วก็เลี้ยงสัตว์ก็เลี้ยงไก่ เลี้ยงกบ นะครับ
แล้วก็มีนาข้าวเราก็ทำนาหวานนาหยอด
แล้วก็นาดำเพื่อให้ชาวบ้านได้ดู
แล้วฝั่งตรงข้ามด้านหน้าเราก็ปลูกไม้ยืนต้นไม้พยุง
แล้วก็เป็นสวนครัวทุกอย่างตามโครงการตามแนวพระราชดำริ
ซึ่งเป็นแบบอย่างให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาดู
จุดเด่นของศูนย์แห่งนี้คือการบริหารจัดการน้ำอย่างครบวงจร
พลิกฟื้นพื้นที่แห้งแล้งให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ในเวลาเพียง ห้า ปี
ด้วยกลยุทธ์ที่เรียกว่าแกล้งน้ำ
วิธีการคือปลูกต้นไม้ใหญ่
พร้อมขุดอ่างเก็บน้ำไว้รองรับในพื้นที่ใกล้กัน
เมื่อถึงหน้าแรงต้นไม้จะคายน้ำลงสู่อ่าง
ดังนั้นในช่วงฤดูฝนก็จะมีน้ำจากธรรมชาติ
แต่หน้าแรงก็จะมีน้ำจากต้นไม้
ทำให้พื้นที่นี้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี
น้ำที่ได้จะใช้ปลูกพืชทำการเกษตร
แต่จากผลการตรวจสภาพดินพบว่า
เป็นดินอาสามที่ไม่เหมาะต่อการปลูกข้าว
จึงขยายองค์ความรู้ด้วยการนำหลักการทำเกษตร
แบบผสมผสานมาปรับใช้
เราทำนาเราก็เลี้ยงปลาในนาข้าว

แต่ว่าเราเอามาใช้ในการบริโภค
สวนเราก็จะได้ปลาหนึ่งไร่หนึ่งเราก็ได้ปลาประมาณเกือบร้อยกิโล
ถ้าคิดเป็นเงินมันก็ประมาณ ห้าหกพัน บาทครับ
ที่นี่ยังมีแปลงสาธิตการปลูกพืชอื่นที่เหมาะสมกับสภาพดิน
เช่น กล้วย มะละกอ พริกขี้หนู ไปจนถึงการใช้น้ำในการเลี้ยงกบ
และต่อท่อจากบ่อเลี้ยงกบไปเป็นอาหารปลาในบ่อ
ทำให้มีรายได้ต่อเนื่องลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาการเกษตรอย่างใดอย่างหนึ่งได้เป็นอย่างดี
ที่สำคัญที่ศูนย์แห่งนี้ยังช่วยแนะนำการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอย่างครบวงจร
ทั้งการส่งเสริมการปลูกข้าวอินทรีย์และการแปรรูป
อย่างการแพ็กถุงขายทำให้ขายข้าวได้ราคาดีขึ้น
จากเดิมข้าวไร้เบอรี่กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท
นำมาใส่แพ็คเก็ตที่ดูสะอาดทันสมัยติดสติ๊กเกอร์
สามารถขายได้ถุงละ แปดสิบ บาท
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน